ดูเรื่องนี้หน่อยค่ะคุณผู้ชมเรื่องสกัดจับแรงงานต่างด้าวอีกแล้ว
พร้อมหรือยังเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมช่วยกันนับ
คุณว่าในรถนี้อัดมาเต็มที่ได้กี่คนคุณขวัญคุณคิง
เจ็ดแปดเต็มที่ อะแปดเต็มที่ เอาประมาณนี้แปด
เพราะฉะนั้นนับด้วยกันค่ะมากกว่าแปดหรือว่าน้อยกว่าแปดค่ะ
โอ้โหคุณ เดี๋ยวก่อน
คุณต้องเอาตัวเลขของคุณสองคนรวมกันนะ
เพราะคุณบอกว่าคนละเจ็ดแปดเจ็ดแปดใช่ไหม
อันนี้คนหรือหนูคะเนี่ยถึงยัดกันเข้าไปได้ขนาดนั้น
นี่ไงถึงบอกขี่คอกันแล้วข้างในนั้นนะคะ
แต่ละคนไม่ใช่ตัวเล็กนะคะน่ะ ใช่ไงแล้วทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิง
ถ้าเกิดบ้านเรานี่คือหนังไทยผีปอบก็จะหนีผีลงตุ่ม ลงไปไม่รู้เท่าไหร่อ่าลงตุ่มลงโอ่ง
แต่อันนี้ค่ะดูสิอ๋อแหมออกมาจากรถเมื่อกี้ยืดเส้นยืดสายด้วยนะ
คงจะคือเมื่อยอะ อัดมาขนาดนี้ เมื่อยแล้วไง
จับกลุ่มอันนี้เป็นขบวนการขนแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองแบบผิดกฎหมาย
ก็อยู่แล้วมีคนก็ตั้งสิบห้าแล้วอะค่ะ
ขับมาตรงเส้นทางทางหลวงสามสี่ศูนย์บางบัวทองสุพรรณบุรีนะคะ
ตำรวจกระพริบไฟก่อนอ่าจอดจอดจอดเรียกผ่านไมโครโฟนเลย
ให้รถหยุดแต่ว่ารถนี้แทนที่จะเหยียบเบรกกับเหยียบคันเร่ง
หนีสิคะเข้าซอกซอยต่างเนี่ยนะแซงซ้ายแซงขวารถคันอื่น
แล้วข้ามจังหวัดคุณคิดดูสิเจอที่อายุทยาข้ามไปจนถึงโน่น
นครปฐมค่ะท้ายที่สุดตำรวจก็แสดงตัวจับกลุ่ม
ระยะทางที่เขาหนีเนี่ยหนีไปไกลยี่สิบกว่ากิโลนะ
แล้วตอนที่ลงมาแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาเนี่ยอัดแน่นมาในรถ สิบห้า คน
ไหนขอดูหน่อยซิมีใบอนุญาตการเดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรหรือเปล่า
ไม่มีค่ะ ล่ามล่ามที่แปลภาษาเมียนมาก็สอบถามแรงงานกลุ่มนี้
เขาบอกว่าเขาลักลอบเดินทางเข้าไทยมาผ่านทางช่องทางธรรมชาติ
ก็ข้ามมาที่แม่สอดจังหวัดตากแล้วก็มีคนพามาขึ้นรถ
จะมาหางานทำในไทยนี่จ่ายตังค์กันมาคนละเท่าไหร่เนี่ย
หัวละสองหมื่นสองหมื่นสองหมื่นแบบเนี้ยแล้วเราไปคุยกับคนขับรถ
คนขับรถคือนายสุริยาแซ่ม้าอายุยี่สิบสามเขาบอกว่ามีผู้ชายชาวเมียนมาคนนึง
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชื่ออะไรแต่เขาบอกมาให้ผมมาไปรับแรงงานต่างด้าว
ที่ป่าข้างทางที่อำเภอเมืองจังหวัดตากไปส่งนู้นไปทางนนทบุรี
ถามคนขับรถคันนี้หน่อย อีซูซุมิวเซเว่นคันนี้นี่ได้ตังค์เท่าไหร่เนี่ย
คุณคูณเลยนะเขาได้หัวละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท หนึ่งพันห้าร้อย บาท
แล้วดูสิมากันกี่คนมากันสิบห้าคนสองหมื่นสองพันห้าร้อย
ทีนี้ค่ะเขาก็อาสาแหละทำงานรอบเดียวแล้วได้ตังค์สองหมื่นกว่าบาทแบบนี้
แต่ก็รู้นะว่าแรงงานพวกนี้เขาไม่ได้มีหนังสือเดินทางอะไรเลย
พอตำรวจเรียกก็กลัวใครจะหยุดล่ะต้องรีบหนีสิ
หนีมายี่สิบกว่ากิโลแล้วนี่นี่ที่เห็นถือป้ายทะเบียนนะคะ
คือเขามีป้ายทะเบียนนะเปลี่ยนตลอดเส้นทางเลย
คือรับแรงงานต่างด้าวมาจากจังหวัดตากใช่ไหมใช้ป้ายทะเบียนหนึ่ง
พอถึงนครสวรรค์ปั๊บเปลี่ยนป้ายทะเบียนใหม่เป็นป้ายทะเบียนนครสวรรค์
ตำรวจจะได้ไม่ตามจับกลุ่มตัวได้ง่ายง่ายไง
ทำแบบนี้มารอบที่สามแล้วอุ้ยถ้าเกิดได้ค่าจ้างรอบละสองหมื่นกว่าบาท
สองหมื่นกว่าบาทก็จะเฉียดแสนแล้วนะ คนขับรถโดนแจ้งข้อหาด้วย
รู้ว่าคนต่างด้าวแต่ก็ยังพาเข้ามาในราชอาณาจักร
อันนี้ก็ผิดกฎหมายนะคะขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย
คำสั่งเจ้าพนักงานโดยไม่มีเหตุอันสมควรเพราะเรียกให้จอดแต่ไม่จอดไง
แล้วป้ายทะเบียนไม่ตรงอันนี้ก็เป็นความผิดตามพรบรถยนต์อีก
ส่วนแรงงานต่างด้าวทั้ง สิบห้า คนเป็นคนต่างด้าวเข้ามาในราชอาณาจักร
โดยไม่ได้รับอนุญาตก็ต้องส่งพนักงานสอบสวน
ดำเนินคดีแล้วก็มีการผลักดันกลับประเทศต่อไปด้วยนะคะ
อื้อหือแล้วคุ้มไหมนะคะไอ้ค่าจ้างเนี่ยนะคะ อืม อืม